ดาวรุ่งพุ่งแรงกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องเจมส์ธีรดลค่ะคนนี้โอ้ยที่ผ่านมานะ
ผลงานนะบอกเลยว่าปังแล้วก็ดังมากเลยนะคะ
แต่ก็ไม่ยั่นนะจ๊ะพร้อมจะทำงานต่อแน่นอนนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เรื่องการเรียนด้วยนะเป็นห่วงเหลือเกินที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เรามาฟังหนุ่มงานชุกเปิดใจกันเลยค่ะ
ตอนนี้แพลนอยู่คือวันนี้พรุ่งนี้เขาจะเปิดลงทะเบียนแล้ว

อีกประมาณปีหนึ่งครับหมายถึงปีครึ่ง

แต่ว่าก็เดี๋ยวจะไปเรียนให้จบด้วย

ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเจมส์เป็นคนที่อู้งานชุกมาก
มากับสุขภาพจะมาถามว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย

เริ่มแบบกินวิตามินมากขึ้น
ให้วิตามินมากขึ้นเริ่มแบบ
แล้วมันเป็นช่วงที่งานเริ่มได้นอน
เท่าเดิมแหละครับ เออนะคะน้องเจมส์เดี๋ยวกำลังจะมีละครสายวายด้วยนะคะ ถ้ายังไงติดตามกันด้วยเนาะ